วัตถุประสงค์อาจจะไม่ได้อยู่ที่วิว ทิวทัศน์รอบด้าน แล้วนะ ครับค่ะ

หาเจ้าตัวโปเกมอนต่างเนี่ยนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะยกเว้นพิกัดของสถานที่ราชการ
พร้อมยอมรับว่าเป็นห่วงความปลอดภัยประชาชน
แต่ว่าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามได้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีระบุว่า
โดยมอบหมายให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที หาแนวทางป้องกัน
รวมทั้งยกเว้นสถานที่ราชการไม่ให้ปรากฏในระบบเกม
พร้อมกับขอความร่วมมือผู้เล่นไม่ให้ไปเล่นในสถานที่ราชการด้วย
เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคง
รวมทั้งสั่งห้ามข้าราชการในทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงต่างๆ
เล่นเกมนี้ระหว่างปฏิบัติงานค่ะ
ชนคือคืออะไรไหม หนึ่งความปลอดภัย เพราะถ้าเกิดระบุที่ให้ไปจับอยู่ในที่ที่มันเปลี่ยวที่มันเป็นเสี่ยงภัยหลายๆคนก็ชอบอันตรายไงไปตรงโน้นตรงนี้ที่สูงมั่งที่ตอกซอกซอยมันจะโดนเรื่องของการ ขโมยชิงทรัพย์ข่มขืน นั่นแหละคือต้องมองในแง่นี้สังคมมันมีปัญหา นะครับก็ฝากเตือนด้วยแล้วกันเล่นในที่ที่มันเปิดเผยผู้ให้บริการเขาต้องรับผิดชอบบ้างนะ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่า
แต่ก็ขอประชาชนให้ระมัดระวังการเล่นเกม
บริเวณใกล้เคียงหน่วยทหาร หรือสถานที่ราชการสำคัญต่างๆนะคะ
ด้านพลตรีฤทธีอินทราวุฒิ
ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางทหารหรือศูนย์ไซเบอร์กองทัพบก
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ของระบบเกมในพื้นที่ของกองทัพบก
แต่ถ้าพบก็จะเร่งประสานผู้ประกอบการให้นำออกจากพื้นที่ทันที
รวมถึงขอแจ้งกำลังพลและครอบครัวว่า
ควรจะมีสติในการเล่นเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียตามมาค่ะ